ว่าตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครั้งนี้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุหนึ่งคนบาดเจ็บอีกห้าคนนะครับ
แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าถ้านักบินไม่สามารถบังคับเครื่องบิน
ให้จอดลงในคลองได้ความสูญเสียก็อาจจะมีมากกว่านี้
เพราะว่าย่านดังกล่าวเป็นย่านชุมชน
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะพาไปย้อนดูอุบัติเหตุครั้งนี้ผ่านคำบอกเล่าของผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องครับ
กู้ภัยพยายามนำศพนายธีรวุฒิเตียวประเสริฐ
ที่ทำหน้าที่นักบินออกจากเครื่องบินแบบสองใบพัด
หลังประสบอุบัติเหตุตกที่คลองน้ำหลังวัดลำพระองค์

ซึ่งเครื่องบินลำนี้เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิ
ไปนครราชศรีมาในช่วงเช้า
มีกำหนดบินกลับสนามบินสุวรรณภูมิในช่วงบ่าย
แต่พบว่าขาดการติดต่อจากศูนย์ควบคุมการบิน

กระทั่งพบว่าเกิดอุบัติเหตุในที่สุด

เครื่องบินลำนี้มีผู้โดยสารเดินทางมาอีกสามคน
คือนายกิติพรธนังโส จ่าโทพิทักษ์สอบเทศ
นายวุฒิพงษ์ชัยงามทั้งหมดบาดเจ็บและถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้ว

ได้ยินเสียงดังคล้ายรถชนกันเกิดขึ้น
จึงรีบวิ่งมาดูและพบว่าเครื่องบินตก
โดยพบผู้โดยสารบางส่วนหนีออกมาได้
แต่ร่างของนักบินยังคงติดอยู่ภายใน
บ้านถัดไปเนี่ยนะ ได้ยินเสียง

กลิ่นน้ำมันก่อนเลย ทีแรกยังไม่เห็นเครื่องนะยังไม่เห็นเครื่องบินแต่คนคนข้างบนอะคนที่คนก่อสร้างเนี่ย

ได้พี่
พอพอมาถึง มันเป็นเครื่องบินเนี่ย จะเรียกฝั่งฝั่งข้างหน้าฝั่งขวามือ แต่แต่ จะมีคนที่มาจากเครื่องอะ เดินอยู่แล้วคนหนึ่งออกมาดู แล้วก็คนคนนั่งข้างหน้าคน
เขาล้อมอยู่
จุดที่เครื่องบินตกเป็นคลองที่อยู่หลังวัดลำพระองค์
ของชาวบ้านอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก

ให้ออกไปจากตัวชุมชนให้มากที่สุด
สุดท้ายแล้วตัดสินใจลงจอดที่คลองแห่งนี้

ทำให้ตัวเครื่องบินเกิดเสียหลักพุ่งชน
กับเสาของสะพานในที่สุด
บริษัทมาประสานแล้วว่า
เอาเครื่องบินขึ้นนะครับ
ขั้นตอนก็คงจะต้องใช้รถเคน
ยกมาแต่ว่าเราต้องต้องตัดห่าง

เนื่องจากน้ำมันมันไหลออกมา

เครื่องบินเนี่ยถ้ามันจุดมันจุดเร็วมาก
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยบอกชาวบ้านไปแล้วว่าให้อยู่ห่าง
แต่ก็ฉีดโฟมไปเรียบร้อยแล้วในขั้นตอนแรก
ฉีดโฟมไปเพื่อจะไม่ให้เปลวเปลวมันขึ้นมา

ยังพบว่าคราบน้ำมันยังรั่วไหลออกจากตัวเครื่องตลอดเวลา
เจ้าหน้าที่พยายามกันคนออกจากพื้นที่
เหตุเพราะกลัวเกิดประกายไฟทำให้ระเบิดเกิดขึ้น
ขั้นตอนการกู้เครื่องบินจากคลองน้ำนั้น
เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องยกตัวเครื่องบินออกจากคลองก่อน
แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดคือคราบน้ำมันที่ลั่วไหลออกมา
เพราะยังสามารถติดไฟได้โดยง่าย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ฉีดโฟมล้อมรอบจุดที่เครื่องบินตกเอาไว้
และพยายามกันประชาชนที่เข้ามาดูเหตุการณ์
ออกจากพื้นที่เพื่อความปลอดภัย
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน